นี้เป็นเรื่องที่อยากให้รีบมาดูมาหาคำตอบ

เจ้าของบ้านเขาแขวนตุ๊กตาเอาไว้หน้าบ้าน

สุดท้ายมันไม่ได้กันแค่ขโมยมันกันคนด้วยอะค่ะ
ผมว่ามันกันคนเข้าแล้วล่ะ
นั่นแหละบอกแล้วว่ากันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง

ตุ๊กตาเสื้อแดงผมยาวใส่หมวก
โอ้โหหลอนเหมือนกันค่ะ

มันเป็นร้านต๊อกตุงร้านขายอาหารลาบคนเหนือ

เป็นชื่อร้านเขาขายอยู่ที่หมู่บ้านสรรสลีหลวง
ตำบลศรีค้ำอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะคะ
ตุ๊กตาที่คล้ายตุ๊กตาเด็กเนอะคุณเนาะ

แขวนห้อยต่องแต่งอยู่หน้าบ้านอะ

ลูกค้าจะเดินมากินอาหารตกใจ
ใจสิ ใจหายใจคว่ำ
แล้วทำไมอะทำไมต้องมาแขวนไว้อย่างนี้อะ
ไปถามเจ้าของร้านให้มันรู้เรื่องกันไปเลยค่ะ

ตุ๊กตาตัวนี้นะเมื่อสามสิบกว่าปีก่อน

ตอนนั้นน่ะแปดร้อยบาทนะ

พอลูกสาวโตขึ้นลูกสาวไม่ได้เล่นแล้ว
ตุ๊กตาตัวนี้แม่เสียดาย

แหมคุณค่ะแม่บอกว่า

กลางคืนใช่ไหม ถูกต้องกันขโมยหน่อยค่ะ
ที่ว่าคืออะไรอะไก่นกหมา เออ กันสัตว์ เอาไว้ไล่สั
สัตว์ที่เห็นมันจะได้กลัว เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ไก่บางทีมันก็เข้ามาจิกกินพืชผลการเกษตรผักสวนครัวรั้วหลังบ้านเสียหายหมาเหมิม
วิ่งล่งวิ่งเล่นอย่างเงี้ยมันก็เสียหายก็เลยมาแขวนเอาไว้กันพวกสัตว์เหล่านี้ โอ้สรุปไม่เข้าเลย
นะ ลูกค้าน่ะไม่เข้าเลยนะ หมายถึง ลูกค้ายังมาเออแต่ว่าบางทีก็ทำให้ตกใจไม่ใช่แค่ลูกค้าหรือคนแถวนั้น

เองบางทียังตกใจเลย นี่ไงเจ้าของยังตกใจเองเลย เออใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันมันหลอนอะใช่ไหมล่ะแกว่งไปแกว่งมาตอนกลางคืนไฟแบบว่าสลัวสลัวหน่อยอุ้ยตกใจเด้อ

เอายังไงล่ะทีนี้ คงจะต้องถอดออกแล้วแหละ ย้ายออกเถอะค่ะคุณแม่ค่ะ
งานนี้บอกแล้วว่ามันไม่ได้กันแค่ขโมยอะมันจะกันคนเข้าร้านคุณอันนี้มันจะแย่นะแม่นะ